เวลาที่มีอุบัติเหตุตามท้องถนนและถ้ายิ่งเป็นอุบัติเหตุหนัก
อุปกรณ์ที่สำคัญคือเครื่องตัดถ่าง
บางจุดบางศูนย์ของหน่วยกู้ภัยอาจจะยังไม่มีอุปกรณ์นี้
ทำให้ประชาชนในจังหวัดกระบี่ค่ะ
ร่วมกันบริจาคเงินนะคะซื้อเครื่องตัดถ่าง
ตอนนี้ได้เงินถึงห้าแสนบาทแล้วถือว่าทะลุเป้า

นะคะ ครับเอาไว้ใช้ในช่วงปีใหม่แบบนี้นะช่วงการเดินทางนะ
หน่วยเตกาจีคุงเกาะนะคะในอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่
ตอนนี้ปิดรับบริจาคเงินจัดซื้อเครื่องตัดถ่างแล้ว
หลังจากที่เปิดรับไม่นาน สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ

บาทซึ่งเกินจำนวนที่ต้องการซื้อเครื่องตัดทาง
มูลค่า สองแสนห้าหมื่น บาท ถ้าเงินจำนวนนี้ซื้อได้สองเครื่องเลยนะคะ
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะนำเงินส่วนที่เหลือไปตั้งเป็นกองทุน
จัดซื้ออุปกรณ์กู้ชีพอย่างอื่นตามสมควรต่อไปค่ะ
สำหรับพื้นที่อำเภอลำทับนะคะ
มักเกิดอุบัติเหตุรถชนกัน
และมีผู้ติดอยู่ในรถหลายครั้ง
และล่าสุด สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
เกิดเหตุผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล

ขับรถไปชนอดีตผู้ใหญ่บ้าน

ต้องรอเครื่องตัดทางจากอำเภอเมืองกระบี่

คือไม่มีเครื่องตัดทางของหน่วยงานเองไง
ใช่ค่ะก็เลยเกิดความคิดว่า
เราควรจะระดมเงินบริจาคจัดซื้อเครื่องตัดทาง
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุได้อย่างทันท่วงที
มาเป็นเครื่องที่ประจำอยู่ในหน่วยของตนเองค่ะ